ไปดูสถานการณ์ฟ้าฝนกันหน่อยนะคะ
หลายที่ตอนนี้อาจจะอากาศเริ่มเย็น
แต่ว่าฝนเนี่ยยังกระหน่ำที่แก่งกระจานเพชรบุรีนะคะ

แล้วไปท่วมบ้านเรือนประชาชนเสียหายอย่างหนักทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหน้ำหลากยังมานะคะคุณผู้ชมยังมีอยู่นะคะ
นี่คือน้ำป่าที่ท่วมบ้านเรือนประชาชน
เมื่อคืนนี้กลางดึกเลยค่ะ นะคะ ครับ
หมู่ห้าตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
แล้วก็ที่บ้านโค้งตาบางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
นี่มาตามนัดเพชรชบุรีตรงนี้มาทุกปี

น้ำป่านะคะนี่คือน้ำป่ามาเลยค่ะไหลเชี่ยวมาก
บ้านเรือนถูกน้ำท่วมเขาบอกบางจุด
เจอไปหนึ่งเมตรผู้สูงอายุเด็กเล็กนี่ก็ติดอยู่ในบ้านล่ะค่ะ
ออกไม่ได้นะคะเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วย
เคลื่อนย้ายประชาชนอบพยพกลางดึกค่ะ
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
นางฐานาอายุหกสิบห้าปีนะคะ
คุณยายบอกว่าอยู่ตรงนี้มาหกสิบห้าปีไม่เคยเจอท่วมหนักแบบนี้นะคะ
ไม่ทันค่ะข้าวของทรัพย์สินสัตว์เลี้ยง

ต้องรอเจ้าหน้าที่เอาเรือท้องแบนมาช่วยแบบนี้ค่ะ แสดงว่าน้ำมาเร็วใช่ไหม มาเร็วมากป้าน้ำปะนาวมันน้ำมาวืดวืดเลยอะ ป้าวิ่งไปเก็บของในบ้านเราเก็บทัน ไม่เคยท่วมเนี่ย ไม่เคยท่วม เท่าอายุหกสิบหกสิบห้าปี ไม่เคยท่วมเคยท่วมแค่ในได้มันก็ยุบไป แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยมากอะ เหรอ ปกติมันท่วมไหมมันเคยท่วมไหมไม่เคยท่วมเลย ป้าอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว ไม่เคยท่วมเลย เออ เหรออืมแล้วเป็นไงบ้างที่บ้าน
นี่ค่ะเห็นกระแสน้ำแล้วนะคะ
ประชาชนนี่ต้องออกจากพื้นที่ก่อนเลย

นายกเทศมนตรีตะมนต์ท่ายางก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ
เสียหายแล้วก็เอาสิ่งของไปช่วย

น้ำป่ายังต้องระวังค่ะคุณผู้ชม